โตต้าไทยลีกนะครับสองพันสิบเจ็ดนัดที่สิบสี่เมื่อวานนี้
เมืองทองยูเนเต็ดแพ้แบบเหลือเชื่อเลยนะครับ

เพราะว่ามีเกมฟุตบอลทั่วเอเชียด้วย
ก็ต้องจัดตัวผู้เล่นนะครับพอสมควร
มิรวาน ราเยวัชนะครับก็เดินทางไปชมเกมสำหรับคู่เทโรนะครับ ที่เจอกับบางกอกกลาสเดี๋ยวพูดถึงคู่นี้กันก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับ
ก่อนที่จะไปดูคู่ของเมืองทอง ก็จังหวะของทาง บี จี ขึ้นนำนะครับจากการหลุดกับดักล้ำหน้าของทางชาตรีฉิมทะเลนาทีที่ สี่สิบ นะครับ

แต่ทีมงานของเราพยายามจะให้สอดคล้องกัน

ทางเทโรนะครับพิชิตพงศ์ปั่นฟรีคิกชนเสาแล้วบอลมาเข้าทางวิชาณัฐศรีครับ
ยิงต่อหน้ารายวัชเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงครึ่งแรก
จากนั้นทีมเยือนบีจีจ่ายเข้าใน

คือคนถ่ายก็พยายามแล้วแหละครับแต่ว่ามันมันไม่ไหวจริงครับ

คนนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับเดี๋ยว ทำไม
เดี๋ยวราชวัฒน์โหเห็นฟอร์มยิงดีเหลือเกิน
ดาวเตะทีมชาติโบลิเวียก็ทำให้ บีจีเฉือนชนะ สองหนึ่ง ครับ
เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ส่วนเทโรมี ยี่สิบสอง แต้มเท่าเดิมนะครับ
หลังจบการแข่งขันแฟนบอลเจ้าถิ่นเทโรไม่พอใจผู้สินครับ
ธิริชัยนวลจันทร์ ก็ไปดักทำร้ายร่างกาย

ที่สนามก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้สองคนแล้วก็นำตัวมาสอบสวน

ก็จะเขียนรายงานนะครับให้กับฝ่ายพิจารณาโทษของไทยลีกเนี่ย
พูดถึงบทลงโทษเรื่องนี้ต่อไป
ส่วนบทลงโทษของแฟนบอลนะครับที่ก่อเหตุจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อันนี้ถือว่าถูกต้องที่ผ่านมาแต่ก่อนไม่ค่อยเห็น
ถ้าจับตัวได้เนี่ยบางครั้งก็จะเรื่องเงียบไป

มันก็เหมือนกับเราไปทำร้ายร่างกายคนข้างนอก

เฉพาะของสนามฟุตบอลนะมันก็ต้องมีกฎหมายที่ครอบอยู่อีกทีด้วย
ก็เป็นการทำร้ายร่างกายคนอื่นเพียงแค่มันอยู่ในช่วงเวลาของเกม

ใครมีปัญหากันก็ไปต่อยกันในสนามบอลนะ
ถ้าไม่โดนตำรวจจับนะครับดีแล้วครับเดี๋ยวก็ดูบทลงโทษกันต่อไปนะครับ

จ่าฝูงบุกไปเยือนไทยฮอนด้าลาดกระบังอันดับ
หก นะครับ ไทยฮอนด้าก็ใช้โค้ชใหม่นะครับโค้ชบราซิล

พักอกทิสตองโดเจอกระดกลบ ยิงอีก โอ้
ทีนึงลอดขากวินมาแล้วเข้าทางครับ

จังหวะยิงของทางธนาวิทย์คำนาแล้วก็วินปัด

ศูนย์ ครับครึ่งแรกไทยฮอนด้านำ

ยิงด้วยขวาเฉียวเสาโดนขวดน้ำนะครับ

หนึ่งนะครับลูกยิงฟรีคลิก สุดท้ายครับ
ก็เป็นเมืองทองนะครับที่แพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งเป็นการแพ้นัดที่สองของฤ
ดูกาลแต่ว่ายังรั้งจ่าฝูงต่อไปส่วนไทย
ด้านขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าครับ
หลังจากผ่านสิบสี่เกมเมืองทองนำบุรีรำอยู่สี่แต้มนะครับสามสิบ
ต่อสามสิบสี่นะครับที่เราเห็นกันอยู่หน้าจออันดับ
เชียงรายนะครับทำคะแนนหล่นไปช่วงหลังนะครับ
ก็ยังสามารถเกาะในหัวตารางได้มีแต้มเท่ากับทางบางกอกกราส
แต่ว่าอยู่ที่สามเพราะว่าประตูได้เสียนั้นบวกอยู่สิบสี่ลูก